ช่วงนี้เนี่ยหลายองค์กรก็หันมาสนใจเรื่องเกี่ยวกับความยั่งยืนนะคะคุณผู้ชม
ดังนั้นค่ะไทยรัฐกรุ๊ปเองก็อยากจะเชิญชวนมาร่วมกันสร้างความเข้าใจนะคะ
ปลูกจิตสำนึกเพื่อความยั่งยืนของโลกค่ะ
เพื่อที่จะเป็นการสร้างแล้วก็กระตุ้นจิตสำนึกให้คนในประเทศได้ตื่นตัวในเรื่องนี้กันด้วยนะคะ
จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สิงหาคมนี้ จัดขึ้นที่ศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์
อยากเชิญชวนจริงคุณผู้ชมครับเพราะว่างานนี้มีนักแสดงสุดพิเศษจะมาร่วมพูดคุย
แชร์ประสบการณ์ในวันพรุ่งนี้กันครับมีทั้งคุณกันสวัสดิวัฒน์ณอยุธยา
มีคุณบอสชัยกมลเสริมส่งวิทยะ คุณโนอึลณัฐรัตน์ตังวาย
และวันที่ สามสิบ สิงหาคมครับ พบกับมินิซีรีส์คุณซันนี่วรรณรัตน์วัฒดาลิมมา คุณปลั๊กณภัทร ลีละหะทรนะครับ
รวมไปถึงกิจกรรมเวิร์กช็อปและความบันเทิงต่างๆ อีกมากมายเลย